มาดูบริการหาเสียงกันหน่อยกับเรื่องของการเมือง
มีพักพักหนึ่งคือพักเพื่อชาติขึ้นเวทีประสัยบอกว่า
ภารกิจนั้นเป็นภารกิจหลักคือส่งพลเอกประยุทธ์กลับบ้าน
ประกาศแบบนี้เลยนะฮะนี่พักเพื่อชาติขึ้นเวทีปราศัยใหญ่อยู่ที่ฝั่งทนนะครับ
โดยมีนายจตุพรพรมพันธ์ประธานนปช เป็นผู้ช่วยหาเสียงของพักขึ้นประสัยดุเดือดเลย
นายกภารกิจของพักก็คือส่งพลเอกประยุทธ์กลับบ้าน
ด้วยการขอให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เยอะนะฮะ
ส่วนที่นายสุเทพมีการประสัยเมื่อวาน คุณจตุพรจะว่าอย่างไรไป ฟังเลยครับ เคย ปราบมือกันตั้งแต่ใน สภา
ผมเคยชี้หน้านายสุเทพในสภาว่า
ที่พูดทั้งหมดมีความจริงอยู่เรื่องเดียว
คือตอนแนะนำตัวเท่านั้นที่เหลือโกหกทั้งหมดพี่น้องหลาย
เมื่อคืนนี้นายสุเทพประกาศว่า
จะต้องสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ว่าได้เวลาล้างบางคอสชกันแล้วครับพี่น้องที่รักหลาย

ไม่อยากให้เป็นแบบนี้เท่าไหร่นะนะฮะ

จากพักเพื่อไทยเองก็นำแก่นำขึ้นไปปราศัยอยู่ที่พิมายนะครับ
จังหวัดนครราชศรีมาก็มีประชาชนไปร่วมรับฟังกันนะฮะ
คุณหญิงสุดารัฐเองก็บอกว่าพักเพื่อไทยเนี่ยอาสามาพลิกฟื้นเศรษฐกิจให้ได้ในหกเดือน
ยืนยันไม่ยกเลิกบัตรคนจนแต่ว่าจะยกระดับให้ดีขึ้นไม่ได้แจกเงินอย่างเดียวนะครับ
พร้อมย้ำด้วยว่าหากประชาชนไม่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์มาเป็นนายกต่อ
ก็ต้องเลือกพักเพื่อไทยอย่างถล่มทลาย
เพราะมีเพียงพักเพื่อไทยที่มีศักยภาพที่จะได้สอสอมากพอในการไปต่อสู้กับสวสองร้อยห้าสิบคน
ไปเปิดเวทีประสัยที่อุบลครับ
พร้อมบอกว่าพร้อมเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงเดินหน้าประเทศไปพร้อมกัน
ชีวิตต้องดีกว่านี้ โดยขอให้ประชาชนอย่าไปหลงเชื่ออย่าไปฟังวาทกรรมที่กล่าวว่าตัวเองนั้นมาสืบทอดอำนาจนะครับ
เขาเป็นสื่อฮ่องกงรายงานข่าวหลังจากที่มีกระแสข่าวจากสื่อไทยว่าอาจจะมีความพยายามส่งตัว
ขอส่งตัวนายทักษิณในฐานะผู้ร้ายข้ามแดนจากฮ่องกงกลับมายังไทย
ฮ่องกงรายงานว่าตอนนี้นายทักษิณน่าจะอยู่ในฮ่องกงเพื่อเตรียมตัวร่วมพิธีมงคลสมรสของลูกสาว
ที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมคือศุกร์นี้นะครับ
พร้อมระบุด้วยว่าที่ผ่านมานายทักษิณนั้นมักใช้ฮ่องกงเป็นฐานในการไปพบปากกับนักการเมืองของพรรคเพื่อไทย
เช่นเดียวกันกับที่สิงคโปร์แล้วก็กรุงลอนดอนของอังกฤษแล้วก็กรุงปักกิ่งของจีน
นายทักษิณนั้นมักจะใช้เป็นที่พำนักเสมอนะฮะ
อันนี้ก็ความเคลื่อนไหวของการเมืองทั้งหมดในช่วงโค้งของโค้งของโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆ
ใช่เพราะว่านับนิ้วดูเนี่ยพฤหัสศุกร์เสาร์ อาทิตย์สี่วันเท่านั้นเองนะคะ สามสี่วัน